แซ่บทั้งเพชรทั้งแสบแซ่บไปถึงสวงนี่นะคะ ไม่ได้ดูแจ๊กกะลี

คุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้ละครปังมากนะคะออนไปครึ่งทางแล้วค่ะ
ซัมเมอร์กันฮิตทั้งบ้านทั้งเมืองเลยค่ะแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ

อยู่จังหวัดอุบลเหมือนกันชอบร้องชอบเต้นที่สำคัญ
เห็นหน้าฝรั่งแบบนี้นะคะน้องสกายแคนสปิก
ว่าวภาษาอีสานได้แบบโอ้ยคักอีหลีค่ะ
โดยหลังจากที่ได้ไปไหว้ขอพรแม่ฮันนี่ศรีสัน
ที่ถือว่าเป็นตำนานหมอลำซิ่งแห่งภาคอีสานมาแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ค่ะสกายยังไหว้แม่ฮันนี่นะคะ
ขอช่วยโดนบันดาลให้ละครหมอลำซัมเมอร์เนี่ยดังปังโกยเรตติ้งค่ะ
และเพลงที่ร้องไม่ว่าจะเป็นหมอลำซัมเมอร์โค้ง
โขงสีปูนมูลสีครามเนี่ยฮอตฮิตติดใจแฟนเพลงทุกคนนะคะ
เพราะว่าได้แรงส่งมาจากแม่ฮันนี่อันนี้เป็นความเชื่อของน้องสกายนะคะ
ไปฟังเสียงน้องสกายหมอลำซัมเมอร์เวอร์ชั่นใหม่กันหน่อยค่ะ
ก็ค่อนข้างคล้ายกันมากเลยนะคะทั้งเป็นลูกครึ่งด้วย
นิสัยนิสัยส่วนตัวเป็นคนใช่อยู่อุบลร่าเริงชอบเล่นชอบเต้นชอบร้องเพลงอย่างนี้
เพลงหมอลำร้องยากมากแต่เพลงหมอลำซัมเมอร์
ร้องไม่ยากเท่าโขงสีปูนมูลสีคาม
จะมีความเป็นอีสานค่อนข้างหนักมาก ๆ ในตอนแบบหากบอตมบอตมมัน
ยังไงอะเป็น ใช่ก็คือเราก็ต้องมีไปเรียนไปฝึก ที่มันนะ
ก็ขอว่าให้แม่เป็นกำลังใจให้ด้วยในการร้องเพลงอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อยากให้แบบแม่มาเป็นกำลังใจให้เรามี
โชว์ออกมาแล้วคนชอบคนดูคนรักค่ะ
ออกมาเป็นแนวหมอลำที่สมบูรณ์แบบ
มาเบิงกันหลายๆเด้อก็อยากให้ม่วนให้จัง เอออยากให้ม่วนให้มีความสุข
เด้อกับเบิ้งกันจนจบเลยเด้อ
เอาล่ะค่ะโชว์ skill ลูกครึ่ง นะคะ เจ้าของภาษามาเลยจ้าน่ารักดีนะ